เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นข่าวกันแล้วนะคะ
คุณแม่คุณแม่ทองเลื่อนศรีสุนทรวัยหกสิบแปดปี
เมื่อหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ได้เห็นภาพที่คุณฝนเอง
ก็ได้มีการแต่งหน้าศพให้กับคุณแม่ด้วยตัวเอง
เมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจค่ะซึ่งคุณฝนก็เป็นคนกล่าวประวัติ
ก่อนที่จะมีการชาปนกิจนะคะแต่เป็นการกล่าวประวัติที่ฮือฮามาก
เพราะคุณฝนบอกว่าเป็นความตั้งใจที่อยากจะจากลากับคุณแม่ด้วยรอยยิ้ม
คุณฝนบอกว่าขอบอกตัวเลขทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณแม่
ใครจะเอาไปซื้อหวยไม่ว่ากันเพราะแม่ซื้อหวยมาทั้งชีวิตลองฟังดูค่ะ
ปีสองสี่เก้าสี่ บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่หนึ่งหนึ่ง เสียวันที่หนึ่ง แล้วแต่เด้อ อายุหกสิบแปดปี ปลอหากใครจะนำตัวเลขไปแทงหวยก็ขอให้คิดให้ดีๆ
เพราะตลอดชีวิตของแม่ที่ผ่านมาแม่ถูกหวยกินตลอดนะแม่ถูกหวยกินตลอดนะคะ อืมครับ
คือได้ยินเสียงฮือออกมาเลยอะค่ะ
คือคุณฝนบอกว่าที่ตั้งใจจะพูดแบบนี้

อยากให้คุณแม่เป็นกังวลอยากจะสั่งลาคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายด้วยรอยยิ้มนะคะ
ก็เลยอาศัยช่วงที่อ่านประวัติคุณแม่ให้เลขซะเลย
ขอบคุณคุณฝนนะฮะ ขอบคุณคุณแม่คุณฝนล่วงหน้าด้วย เดี๋ยวไปแทงเลขกัน นะคะ ค่ะ